หรืออะไรก็ตามที่มันจะเกี่ยวเนื่องไปกับคุณเศรษฐาหรือเพื่อไทยที่เป็นแกนนำเพราะอะไร
แม้มันเร็วจริงๆเลยพี่มิตรเนี่ยมิจฉาชีพค่ะคุณปรากฏว่าค่ะ
มีการทำเป็นลักษณะเหมือนแอปพลิเคชันปลอม

มาผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ปลอมก็มี
ให้คุณกดลิงค์ให้คุณโหลดแอปปลอมปลอมปลอม
ขวัญย้ำแบบนี้ว่าทุกอย่างที่คุณเห็นคือปลอม

ไม่มีคุณเพราะอยากได้เงินดิจิทัลแล้วก็ไปหลอกเขาว่า
ให้โหลดเลยนะโหลดแอปแล้วเดี๋ยวเงินจะเข้า
ให้กดลิงก์ตามนี้เลยจะได้รับเงินดิจิทัลหมื่นนึง

แล้วสังเกตนะทีมงานอย่าเพิ่งเปลี่ยนภาพนะลองดูนะ
คุณลองดูว่าไอ้แต่ละแอปเนี่ยมันจะมีหน้าตาละไม้
คล้ายกับแอปพลิเคชันต่างของทางภาครัฐ
อย่างเช่นแอปเป่าตังเป็นต้น ดูสีดูการใช้ข้อความ
ฉะนั้นขวัญยืนยันตรงนี้ข่าวเที่ยงเรายืนยัน
ไทยรัฐบอกเลยนี่คือปลอมอย่าเผลอนะคะเข้าไปกด
พวกนี้เป็นมิจฉาชีพค่ะถ้าคุณกดไปแล้วส่วนมากเนี่ย
ระวังนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดูดเงินออกจากมือถือของคุณ
เป็นไปได้นะแอปเหล่านี้ไม่มีจริงนะคะ
อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดค่ะวันนี้เอามาเตือนกันนะคะ
ทีนี้เนี่ยจริงแล้วคุณเศรษฐาเองก็ยืนยันด้วยนะ
มันเป็นนโยบายอย่างหนึ่งเลยของพักเพื่อไทยอันดับต้น
คุณเศรษฐาก็บอกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้มันเป็นนโยบายรัฐบาล
ก็จะเร่งทำทันทีแต่ตอนนี้เตือนประชาชนก่อนเลยนะ
แหมคุณคอรมอเขายังไม่ได้ตั้งเลยว่ายังไง
ยังไม่ได้มีการแถลงนโยบายในรัฐสภา
ฉะนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นรัฐบาลที่สมบูรณ์แบบ
ฉะนั้นรอก่อนใจเย็นอย่าหลงเชื่อ
คุณเศรษฐาก็บอกว่าใครที่บอกว่าให้ไปโหลดแอป
เดี๋ยวเงินจะเข้าอันนี้อย่าเชื่อเด็ดขาดฟังเสียงค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นนโยบายหลักของเราครับเราก็ต้องมีการพูดคุยครับ
วันนี้ก็อยู่ในการ เป็นช่วงของการที่รวบรวมข้อมูลนะครับ
ในการที่จะถ้าเกิดพร้อม ได้รับการโปรดเกล้าแล้ว
ก็จะเริ่มดำเนินทันทีครับ
ยังไม่มีนะคะ เอ่อผมไม่เห็นนะครับ

ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับนะครับยังยัง
ทำไม่ได้อยู่ดีครับนะขอบคุณครับ
ย้ำนะ ยังไม่มีนะอย่าเพิ่งไปกดรับ ชัดเจน

คุณผู้ชมก่อนเผื่อบอกเงื่อนเวลาคร่าว
คุณผู้ชมจะได้รู้ว่า จริง ๆ คือจะเริ่มอะอย่างเร็วเลยนะอย่างครับ

มกราคม ใช่นับไปเลย
ใจเย็นอย่าให้มิจฉาชีพมันเอาช่องว่างตรงนี้มา